เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยการจราจรมันติดขัดหนักมากนะคะครับ
เมื่อวานเนี้ยที่เรานำเสนอภาพข่าวเรื่องของน้ำท่วมถนนแจ้งวัฒนะ
คือท่วมตั้งแต่ช่วงเย็นช่วงค่ำจนดึกยังท่วมอยู่
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรคะครับ
รถพยาบาลที่รับผู้ป่วยแล้วกำลังจะไปส่งที่โรงพยาบาล อ๋อเหรอ

ต้องนำผู้ป่วยลงจากรถแล้วแบบเดินกันไปลุยน้ำท่วมกันไปอะค่ะ

คุณผู้ชมคะคลิปนี้ค่ะฝนตกหนักน้ำท่วมรถติดเป็นอัมพาตเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข็นเปล
เคลื่อนย้ายผู้ป่วยพร้อมออกซิเจน นำผู้ป่วยลงจากรถพยาบาลนะคะ
แล้วก็ลุยน้ำกันไปแบบนี้ค่ะ
เพื่อไปส่งที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะคนที่เห็นเหตุการณ์นี้บอกว่า
กรุงเทพวิกฤตหนักมากรถพยาบาลฉุกเฉินคือวิ่งไม่ได้เลย
ไม่ใช่ว่าใช้ความเร็วไม่ได้นะคะคือวิ่งไม่ได้เลย หยุดอยู่อย่างเนี้ย
หยุดแบบนึกว่าลานจอดรถแบบมีน้ำ ครับ
คือมันขยับไม่ได้จริงอะค่ะจนเนี่ยต้องเดินเท้ากันไป
มีเจ้าหน้าที่คอยหิ้วสายน้ำเกลือคอยดูสัญญาณชีพคอยเข็น
บางทีเข็นก็เอ๊ะตรงไหนเป็นทางเท้าตรงไหนเป็นถนน
น้ำมันท่วมจนมองไม่เห็น ทุลักทุเลมาก ครับ
ทีมข่าวได้คุยกับคุณนายค่ะคุณชันวิทย์
เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์เอราวันสำนักการแพทย์เล่าให้ฟังว่า
ได้รับแจ้งให้ไปรับผู้ป่วยฉุกเฉินสองคนนะคะจากลาดพร้าววังหิน
และแจ้งวัฒนะซอยหก พอมาถึงหน้าศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะครับ
รถติดมากน้ำท่วมเลยตัดสินใจกับทีม
แล้วคุยกับญาติผู้ป่วยว่าแบบนี้ไม่ได้แล้วอืม
ต้องลุยต้องเดินเท้าลุยน้ำท่วมไปเพราะผู้ป่วยเริ่มมีอาการหนัก
เรียกไม่ตอบไม่พูดไม่จาเลยตัดสินใจพาผู้ป่วยขึ้นเปล
ไปโรงพยาบาลท่ามกลางน้ำท่วมบนถนนคุณผู้ชมค่ะ
สองกิโลกว่านะคะกว่าจะถึงโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะค่ะ
หัวค่ำที่ผ่านมาก็น้ำท่วมขังสูงนะครับ ประมาณหัวเข่าได้แล้วก็
พอดีรถติดจำนวนมากนะครับเราติดอยู่ตรงนั้นอะ
ประมาณอยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับ อ่าประมาณสองกิโลครับ
จากศูนย์ราชการนะครับหน้าศูนย์ราชการ
ตอนที่ไปเราคุยกับญาติผู้ป่วยพอดีญาติเขาขึ้นรถมาด้วย
แล้วก็ แนะนำครับบอกว่าเนื่องจากรถติดแล้วคนไข้เนี่ย
มีอาการเปลี่ยนแปลงคือถ้าเกิดว่าเราไปถึงโรงพยาบาลช้าเนี่ยครับ
คนไข้เนี่ยมีเสี่ยงเสี่ยงต่อชีวิตได้เพราะว่าคนไข้เนี่ยมีอาการเปลี่ยนแปลงที่ซึมลงมาก โอ้โหทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นี้นะคะเห็นคลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลก็ ครับ
ชมพี่ๆน้องๆกู้ชีพศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินศูนย์เอราวัณนะคะนับถือใจจริงๆต้องช่วยผู้ป่วยเพราะ นี่คือวินาทีชีวิตความเป็นความตายของคนของผู้ป่วยลุยน้ำท่วมกันไปเลยอะค่ะ ไม่รู้เมื่อ ไหร่จะได้ รถจะขยับได้ครับคือถ้าไม่ลงไปนี่ก็ไม่รู้จะถึงกี่โมงนะฮะ